แล้วเรื่องต่อไปก็เป็นเหมือนกันนะว่าผู้ว่ากทมอาจจะต้องมาดูเรื่องนี้เป็นความปลอดภัยของคนกรุงเทพฮะ
ผู้หญิงขึ้นรถสองแถวไปฮะปรากฏมีผู้ชายคนหนึ่งถือมีดปังตอมาจะขึ้นรถมาด้วย
เห็นในมือขวาเขาไหมคุณผู้ชมฮะ โอ้โหเอามาทำไมอะพี่ นั่นแหละครับปังตอฮะโอ้โหคนอยู่บนสองแถวใจคอไม่ดีเลย
ส่วนคนที่ยังไม่ขึ้นก็ไม่กล้าขึ้นคนนี้ยังกล้าขึ้นมาอีกอาจจะไม่เห็นปังตอนะ
โอ้โห เหตุเกิดหนึ่งทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาครับฝั่งตรงข้ามห้างชื่อดังแถวบางแค
หญิงสาวที่ถ่ายคลิปนี้ไว้เนี่ยทำคลิปอธิบายด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พอใครขับรถมาจี้ตูดรถสองแถวเขาก็ดึงเสื้อขึ้นให้เห็นมีดก็มีความกลัวเนาะเป็นเรื่องปกติ นั่งตัวเกร็งตัวแข็งมาก ขนาดคุณอยู่บนรถมีผู้ชายสองสามคนนะก็ไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้าทำอะไรเลยทุกคนก็กลัวเหมือนกัน
จนก่อนถึงป้ายทางลงของน้ำตาลก็คือเขาก็ลงก่อนก็เป็นความโชคดีค่ะ
น้ำตาลก็เลยได้ลงตรงป้ายพอดีก็ถึงห้องอย่างปลอดภัยค่ะ
พูดให้สบายใจก่อนนะคุณผู้ชมว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครโดนทำร้ายแต่อย่างใดนะครับ
เพราะชายคนนี้เนี่ยก็ลงจากรถไปเองส่วนคนอื่นบนรถสองแถวก็แยกย้ายกันลงตามป้าย
ไม่ได้มีใครแจ้งตำรวจแต่ไม่รู้ว่าพี่เขาทำไปทำไมนะ
แต่เห็นคุณน้ำตาลเมื่อสักครู่ที่ทำคลิปชี้แจงเนี่ยบอกว่าเวลามีรถขับมาจะจี้สองแถวเนี่ย
เขาจะเลิกเลิกเสื้อขึ้นให้ดูว่าเฮ้ยมีมีดปังตออยู่นะ เออมีพฤติกรรมแบบนี้ด้วยนะฮะ โอ้